คุณผู้ชมมาช่วยผมวิเคราะห์แยกแยะกันหน่อยกับต้นกล้วยประหลาดที่ว่ากันว่ามันน่าจะตายแล้วมัน
เนี่ยดูจากสภาพของต้นกล้วยก่อนนะน้องใบตองคุณชิสา มันแต่มันแห้งแล้วไง มันไม่สีเขียวๆสดใสอะมันแห้งแล้วมันเหมือนตายแล้วอะ เอ้ย มันยังไม่ตายใช่ไหม ตรงตรงปกติ ไม่ มันไม่ตาย

นี่เห็นไหมเขามาคอมเมนต์กันเพียบเลย
ให้ดูแปลกและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย